เรื่องนี้สิคะคุณผู้ชมก็เป็นเรื่องราวที่สร้างความแฮปปี้ให้กับคนผมสั้น
คนผมสั้นบางทีก็อยากจะผมยาวสลวยสะบัดผมแบบนั้น
เวลาถ่ายรูปก็จะได้ดูแบบเออสวยขึ้นนิดนึงนะคะ
ก็เลยมีการที่เสกผมทิพย์ให้กับเพื่อนคน
จากผมสั้นกลายเป็นผมยาวสวยหวานมุ้งมิ้งเลย
ละค่ะ
วงแตกเลยค่ะคุณครูมาสะกิดสองสามที
แหมครูหนูกำลังถ่ายรูปเนี่ยผมยาวสวยสลวยเชียวเนี่ย

อย่าเพิ่งเดี๋ยวก่อนถ่ายรูปอยู่เนี่ยเห็นไหมเนี่ยอาแชะหนึ่ง

แล้วว้ายครูมาพอดี

โอ้โห ผมกำลังแบบสยายสวยงามเลยทีเดียว

ค่ะและที่มาของผมก็คือเพื่อนที่นอนอยู่บนโต๊ะนั่นเอง

เพื่อนสาวนอนเล่นมือถือไปปล่อยผมสยายลงมาที่หนุ่มน้อยคนนี้

พอครูมาวงแตกทุกอย่างเฉลย

ผมทิพย์มันมายังไง มันคือการเนรมิตคือการเสกขึ้นมานะคะ
แล้วมันก็หายไปเป็นเพียงแค่นิมิตขึ้นมาเท่านั้น
คือคำว่าทิพย์เนี่ยมันมาจากการมโนอะ
มโนคือสมมุติว่ามีเหมือนเมืองทิพย์เป็นเมืองสมมุติ
อะไรอย่างนั้นผมทิพย์ก็ผมสมมุติ
แฟนทิพย์ก็คือมโนว่ามีแฟน
อ๋อเหรอ เออจริงคือไม่มี
ตอนนี้มีแฟนทิพย์อยู่ ก็คือ ไม่มีค่ะ แล้ว ทำไมคุณต้องโมโหด้วยอะ
เออนั่นน่ะสิทำไมแค่อธิบายจะใส่อารมณ์ทำไม
อาจจะเข้าใจตรงกันนะเรื่องของทิพย์หมายถึงอะไร
เป็นศัพท์วัยรุ่นที่อาจจะดูเหมือนไม่วัยรุ่นเท่าไหร่